ตอนนี้ก็มีอดีตพระหลายรูปนะคะอยู่ในเรือนจำจากหลายคดี
คดีทุจริตเงินทอนวัดก็มีอดีตพระเถระชั้นผู้ใหญ่หลายรูปต้องอยู่ในเรือนจำ
ก็มีอยู่รูปหนึ่งที่ยังหลบหนีพระพรมเมธียังตามอยู่
อดีตพระพุทธอิสระก็อยู่ในเรือนจำอันนี้คดีอ้างยี่ซ่องโจรแล้วก็ปลอมแปลงพระประมาภิไธย
ทีนี้เนี่ยอาการป่วยของอดีตพระพุทธอิสระเราก็ตามกันมาตั้งแต่วันแรก
บอกว่าเข้าไปปุ๊บก็ป่วยหมอนรองกระดูกอักเสบ
เพราะว่าต้องนอนในห้องขังคนเยอะไงก็ต้องเบียดนอนตะแคงก็เลยอักเสบ
ล่าสุดตอนนี้อธิบดีกรมราชธรรมออกมาบอกว่าต้องรอดูอาการสักสองสัปดาห์
ถ้าสองสัปดาห์คาดว่าอาการน่าจะดีขึ้นนะแต่ถ้าไม่ดีขึ้นอาจจะต้องไปผ่าตัด
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยลูกศิษย์ลูกหาของอดีตพระพุทธอิสระก็ไม่ได้ไปเยี่ยมที่เรือนจำเยอะแล้วนะคะ
พระพุทธอิสระขอไว้ไงกลัวว่าจะเป็นภาระเรือนจำไปกันที
ไปเป็นร้อยคนวันแรกอะ
เจ้าหน้าที่เขาจะต้องมาวุ่นวายคอยดูแล ใช่
ตอนนี้ก็เลยเงียบไม่มีอะไร

พระพุทธอิสระเองก็บอกว่าไม่ต้องยื่นประกันแล้ว
อยู่ในเรือนจำต่อนี่แหละว่ากันไปเรื่องของคดีความ
อันนี้เป็นภาพวันที่ไปเยี่ยมวันเก่านะครับ

พันธุ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนันอธิบดีกรมราชธรรม
ก็เป็นคนออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ
อาการป่วยของนายสุวิทย์ทองประเสริฐ

ก็ที่น่ากังวลตอนนี้ก็คือหมอนรองกระดูกอักเสบ
ที่เป็นตั้งแต่วันแรกที่เข้าเรือนจำเลย
แต่ว่าพอยิ่งอยู่นานนานเนี่ยเริ่มขยับตัวไม่ค่อยสะดวกเคลื่อนไหวไม่ค่อยได้ คือเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นมาตั้งแต่
เริบตอนเข้ามาที่เรือนจำ เพราะว่าเรื่องของการนอนการอะไรมันไม่เหมือนปกติแล้วไงไปอยู่ในเรือนจำอะนะเรือนจำก็ให้แพทย์จากทัณฑสถาน
โรงพยาบาลราชธรรมไปดูแลนะคะ
คือไปตรวจไปกายภาพบำบัดทุกวันเลยค่ะ

ถ้าไม่ดีขึ้นอาจต้องผ่าตัด

ก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ผู้คุมเป็นอย่างดีนะคะ
ตลอดเวลาที่อยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ศิษย์ลูกหาก็งดไปเยี่ยมไม่เป็นภาระอะไรกับเรือนจำ
นายสังคมสังหพัฒน์หรือว่าอดีตพระราชอุปเสนาพร
อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกดที่ถูกนำตัวเข้าเรือนจำพิเศษ
ก็เหมือนกับคนอื่นนะคะเขาก็ต้องแยกเป็นแดนแรกรับ
หรือว่าแดนหนึ่งคือต้องปรับตัวก่อนต้องเรียนรู้ระเบียบข้อบังคับของเรือนจำก่อน
ตลอดคืนที่ผ่านมาก็ไม่มีปัญหาอะไร
อาจจะมีกังวลตกใจเล็กน้อยเพราะว่าเข้าไปคืนแรก
ผู้บัญชาการเรือนจำพัศดีเวร
ก็ไปทำความเข้าใจไปพูดคุยเพื่อให้คลายความกังวลนะคะ
อดีตพระเถระทั้งหมดที่ถูกคุมขังก่อนหน้านี้
เขาก็แยกกันนะคะแยกแดนไปตามความเหมาะสม
ก็ให้คุมขังในแดนที่มีการควบคุมตัวผู้ต้องขัง

เขาแยกแดนระหว่างพิจารณาคดีก็จะแยกไป

ใช่ค่ะเพราะว่าตามกฎหมายก็ถือว่ายังสู้คดีได้
ตอนนี้ก็ยังต้องถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
กว่าสารจะมีคำตัดสินออกมา
นายกริจกระแสทิพย์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพหานครบอกว่า
นายทงชัยสุโขหรืออดีตพระพรหมสิต
เจ้าอาวาสวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
ก็เป็นคดีทุจริตเงินอุดหนุนวัด
ก็ถูกส่งตัวเข้าไปในเรือนจำเป็นวันที่สองละ
พระพรหมศิษย์ตอนนี้ก็เหมือนกับคลายความกังวลได้บ้างแล้วค่ะ

แต่ก็มีโรคประจำตัวคือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง

แต่ท้องเสียตั้งแต่ก่อนเข้าเรือนจำแล้ว

วันนี้ก็เลยย้ายอดีตพระพรหมสิต
จากแดนแรกรับไปแดนสามแล้วนะคะ
เพราะว่าปรับตัวแล้วอยู่มาสองวันแล้วอะค่ะ
ก็ให้อยู่ร่วมกับอดีตพระลูกวัดของวัดสะเกด
ที่ส่งตัวไปเรือนจำก่อนหน้านี้
ก็ให้ผู้ต้องขังที่เป็นอดีตพระดูแลกันเอง
อดีตพระก็ช่วยดูแลอดีตพระกันเองนะคะ

เป็นอดีตพระเถระผู้ใหญ่นะครับ
ที่ไปทุจริตงบประมาณที่สำนักพุทธเขาให้มาบุรณปฏิสังขรวัด

บางวัดเนี่ยไม่มีโรงเรียนพระปริยติธรรมหรอก

เบิกงบแทบทุกปีนะครับ